การทำงานของกระทรวงสาธารณสุขเองอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะคะ
ก็คือการพยายามหาสถานที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามนะคะ
อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของอพาร์ทเมนต์หรือโรงแรมต่าง
แต่รายล่าสุดเขายื่นความจำนงเลยเป็นสาวชัยภูมิ
บอกว่าดิฉันอยากจะมอบบ้านของดิฉันเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้
และโกดังซึ่งมันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ความใหญ่ของมันเนี่ยประมาณสองไร่ด้วยกัน
อยากจะมอบให้กระทรวงสาธารณสุขเอาไปเป็นโรงพยาบาลสนามได้เลย
และเธอประกาศเรื่องนี้ผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
อย่างแรกที่ทีมข่าวจะต้องไปถามเธอก็คือมันจริงไหมก่อนนะ
ไปถึงบ้านหลังนี้มันจริงไหมเรื่องนี้
บ้านของเธออยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมินะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณศรีทองกุมารอายุสี่สิบเก้าปี
อย่างแรกที่เธอตอบเลยโพสต์จริงมีวัตถุประสงค์แบบนี้จริง
ตัวเองอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวสร้างมานานหลายปี
ก็ไม่ค่อยได้อยู่หรอกเพราะว่าไปค้าขายต่างจังหวัด
ก็เลยตัดสินใจยกทั้งบ้านยกทั้งโกดัง
ให้ไปเป็นโรงพยาบาลสนามถ้าต้องการ
บอกว่ามันเหมาะนะเพราะว่าบ้านของเธอโกดังของเธอ
อยู่ห่างจากหมู่บ้านก็คืออยู่ห่างจากคนอื่นพอสมควร
และที่สำคัญเธอบอกว่าที่ตัดสินใจทำแบบนี้
บุญคุณของแผ่นดินค่ะแล้วก็พาทีมข่าวเราเดินดูเลยนะ
ว่าบ้านของเธอมันมีความเหมาะสมที่จะใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม
อย่างไรบ้างมันครบมากเลยอะมีทั้งเตียง
หลังจากเธอตัดสินใจแล้วนะคะเธอบอกว่า
เธอได้อธิษฐานจิตสื่อสารกับเจ้าที่เจ้าทางของบ้านเนี่ย
เธอพาเดินไปตรงนี้เลยนะสารพระภูมิสารตาสารยายเนี่ยนะคะ
เธอบอกเธอสื่อสารทางจิตกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านแล้ว
สอบถามว่าอนุญาตหรือเปล่าถ้าอนุญาตให้มาแสดงปฏิหาร
คุณผู้ชมเชื่อไหมเธอบอกว่าเธออธิษฐานเสร็จปุ๊บ
ปรากฏแสงขนาดใหญ่พวยพุ่งขึ้นมาจากหน้าศาลพระภูมิ
แสดงว่าอนุญาตเธอบอกแบบนี้ค่ะหลังจากเธอโพสต์เรื่องนี้ออกไป
มีประชาชนในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติ
ติดต่อเข้ามาขอขอบ้านกับโกดังของเธอ
อาศัยอยู่มาขอเช่าลักษณะจะมาขอกักตัว
คนที่ขอมาเช่าเนี่ยเขาบอกว่าจ่ายเท่าไหร่ก็ยินดี
โกดังของเธอให้หน่วยงานภาครัฐหรือองค์กร
นำไปใช้ประโยชน์ด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะเป็นโรงพยาบาลสนามช่วยประชาชน

น่ารักจังเลยอะซึ้งน้ำใจสาวชายภูมิมากเลยนะคะ
เราจะจดจำคุณไปจนวันนู้นแหละค่ะชีวิตจะหาไม่นะคะ

นี่คือความช่วยเหลือความร่วมมือจากภาคประชาชนที่นิ